อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ขอแสดงความเสียใจเกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ครับ
ครอบครัวนี้สูญเสียลูกสาวลูกสาวเรียนอยู่ม หก แล้วนะครับ
ปรากฏว่าลูกสาวหนีคุณครูฝ่ายปกครองเข้าไปในป่า
และสุดท้ายก็เสียชีวิตปริศนาก็ยังไม่รู้ว่าน้องเนี่ยตายยังไงตายเพราะอะไร
คุณหมอบอกว่าเบื้องต้นน่าจะเป็นเพราะหัวใจล้มเหลว
แต่ก็ยังมีหลายอย่างที่ครอบครัวของน้องยังคาใจ
น้องที่ตายแบบปริศนาเนี่ยชื่อว่าน้องฟิล์มเป็นผู้หญิงครับ
อายุ สิบเจ็ด เรียนอยู่ม หก โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์
เพื่อนของผู้ตายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าในวันที่เกิดเรื่องเนี่ยนะฮะ
วันนั้นเนี่ย น้องฟิล์มและเพื่อนอีกคนโดดเรียนคาบสุดท้าย
คือโรงเรียนก็จะมีคาบวิชาคาบเรียนต่างนะ
แล้วคาบวิชาเรียนสุดท้ายเนี่ยวันนั้นบังเอิญเป็นวิชากิจกรรม
และกิจกรรมนั้นคือการสวดมนต์ เป็นกิจกรรมสวดมนต์นะฮะ ค่ะ
น้องก็เลยไม่เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์
แล้วไปนั่งเล่นจับกลุ่มกันอยู่ชั้นล่างของอาคารเรียน
ก็แค่ไม่ได้เข้าห้องเรียนแต่มานั่งคุยกันจับกลุ่มกันอยู่ข้างล่าง

พอรู้ว่าอ้าวทำไมพวกเธอไม่เข้าห้องกิจกรรมทำไมไม่ไปสวดมนต์
ก็เลยพากันวิ่งหนีคุณครูครับ
น้องนักเรียนพากันวิ่งหนีครูฝ่ายปกครอง
คุณครูวิ่งไล่นักเรียนวิ่งหนีหนีไปเข้าป่าหลังโรงเรียน
แล้วก็แยกกันหนีคนละทิศคนละทาง
ทีนี้พอโอเคเฮ้ยพ้นแล้วค่อยกลับออกมา
กลับออกมาจากป่า นับคนดูเฮ้ยแล้วฟิลหายไปไหนอะ
อ้าวประมาณกลางๆ โรงเรียน เอ้ยนี่พวกเรามีฟิวส์มาด้วยเนี่ยตอนที่เราหนีกันน่ะ
แล้วฟิลไม่ได้ออกมาจากป่าหนีไปทางไหนเนี่ย
แต่ว่าวันนั้นด้วยความเด็กอายุ สิบเจ็ด
ก็เลยบอกว่าสงสัยคงจะออกอีกทางหนึ่งหรือเปล่า
แล้วอาจจะขึ้นรถกลับบ้านไปแล้วมั้ง
พอตกตอนค่ำเพิ่งรู้ว่าเพื่อนตายในป่าครับ

ตอนนั้นไปสามคนมีผู้ชายคนหนึ่ง

แต่ว่าหนูรู้แค่ว่าเขาเป็นคนที่เหนื่อยง่าย

เพื่อนบอกว่าปกติแล้วฟิลเป็นคนเหนื่อยง่าย
ไม่รู้ว่าเป็นสาเหตุทำให้เสียชีวิต

พ่อของผู้ตายก็บอกว่ายังคาใจครับ

ไม่มีครูคนไหนมาชี้แจงหรือว่าให้ข้อมูลเลย
มีแค่ครูโทรศัพท์มาบอกว่าโอเคเดี๋ยวช่วยรับผิดชอบ

คนที่แจ้งคือคุณหมอนะที่โทรมาบอก

พ่อบอกว่าจริงแล้วครูควรจะแจ้งไหม
แล้วคนที่ไปเจอลูกสาวผมคนแรก
คือใครครูคนไหนทำไมไม่บอกไม่แสดงตัวเลย
หมอบอกแค่ว่าลูกสาวน่าจะหัวใจล้มเหลว
มันยังมีความคาใจแน่นอยู่ในอกเยอะมากครับ
คุณพ่อบอกแบบนี้ฮะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่น้องฟิล์มวิ่งไปหกล้มน่ะ
ใครไปเจอน้องฟิล์มก่อนแล้วก็
จะไม่มีปฏิกิริยาทำอะไรบ้างเลยเหรอ

ปล่อยให้เป็นแบบว่าน็อกไปเร็วขนาดนั้น
จากทางโรงเรียนอยากฟังคำชี้แจงจากคุณครู

เห็นเหตุการณ์อยากให้มาเปิดใจอยากให้มา

เล่าให้ฟังเปิดใจกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้

เข้าใจคุณพ่อเลยครับลูกสาวทั้งคนนั้นเลี้ยงมาสิบเจ็ดปีนะฮะ
ทางตำรวจโรงพักสตึกครับบอกว่าเชิญครูฝ่ายปกครอง
ที่วิ่งไล่น้องๆนักเรียนทั้งสามคนเนี่ยมาสอบสวนแล้ว
แต่ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดใดๆออกมา
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมทั้งทางคดี
และผลการชนะสูตรร่างอย่างละเอียด

ไม่แน่ใจว่าน้องมีโรคประจำตัวด้วยหรือเปล่านะคะ